ท่านได้มายังไงอะไรคือท่านควรจะต้องจารณัยกับสังคม

อาทรขาถ้าไม่ใช่บิ๊กป้อมเนี่ยจะมีคนโฟกัสขนาดนี้ไหมอะ
ถ้ารู้ว่าตัวเองมีความสำคัญต่อการเมืองต่อรัฐบาล
ต้องระมัดระวังตัวต้องอย่าทำอะไรที่มันเป็นไปเข้าทางเขา
นะ